ที่ชนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมมีแคดดี้คนหนึ่งมาเปิดเผย
บอกว่าระยะหลังมีเหตุเกิดกับแคดดี้ที่เป็นผู้หญิงบ่อย
โดยเฉพาะโดนทั้งทำร้ายร่างกายโดนลวนลามโดนชิงทรัพย์ไป

เธอคนนี้ชื่อคุณนวลโดนเหมือนกัน

มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานที่สนามกอล์ฟคุณน้ำแข็งคุณขวัญ

แล้วก็จะกระชากคอเสื้อเธอด้วย

ดีว่าเธอหนีออกมาทันครับแต่ก็ได้รับบาดเจ็บไปครับ

ก็นั่นน่ะสิน่าสงสัยว่ามีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนหรือเปล่า
คุณนวลเนี่ยอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟในพื้นที่อำเภอบางละมุงที่ชลบุรี

วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ

แต่ตอนนี้ดูสภาพเธอสิ

แล้วก็ไหล่ขวาด้วยซี่โครงก็หักกระดูกสะบักก็ซ้ายก็หักเหมือนกันนะ
เธอเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์
บริเวณริมถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสาม
ก่อนจะถึงสนามกอล์ฟตำบลเขาไม้แก้ว
เธอขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงานระหว่างทางมีชายชะกันรูปร่างผอมสูง

ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างคันของเธอครับ
หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยสาดน้ำมันใส่
ตกใจสิบิดหนีบิดหนีไม่รู้ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนั้นเขาหวังจะทำอะไร

เท่านั้นยังไม่พอสาดน้ำมันเสร็จเอื้อมมือกระชากคอเสื้อเธอ
บิดหนีตายแล้วผู้ชายคนนั้นก็ขี่ตามมาเรื่อยเบียด
มอเตอร์ไซค์เธอไปตกตรงพงหญ้าข้างทางแบบนั้น

คุณนวลยังบอกข้อมูลนี้กับนักข่าวว่า

เหตุลักษณะนี้เกิดกับกลุ่มแคดดี้ที่เป็นผู้หญิงบ่อยเลยนะ
คนร้ายก็จะลักษณะคล้ายกัน

พอรู้ตัวอีกทีคือเขามาข้างแล้วอะ
แล้วก็เอาเอาน้ำมันมาสาด

เอามือมาล้วงช่วงคอแต่มันไม่โดนคอหรอก
แต่ว่าล้วงเสร็จแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเขาก็เลย

เพราะจะให้ถึงป้อมยามของสนามกอล์ฟ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะลวนลามหรือ
พอพี่บิดปุ๊บมันก็เบียดให้พี่ตกข้างทางเลยค่ะ
นี่คุณนวลก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่คว้ากระชากคอเสื้อเธอไป

หลังเกิดเรื่องคุณนวลไปแจ้งความกับตำรวจสพห้วยใหญ่แล้วครับ
ตำรวจก็รับปากนะว่าจะติดตามคดีให้โดยเร็ว
ย้ำอีกทีเหตุเกิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก มิถุนายน

มิถุนายนสี่ห้าวันแล้วฝากตำรวจสภห้วยใหญ่ด้วยนะครับ
คือเธอเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่หายดียังไปทำงานไม่ได้
แต่เธอก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้ากลับไปไปทำงานจะมาเจออะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ